ตำรวจสพบึงโขงหลงนะคะแพทย์แล้วก็กู้ภัย
เข้าชนะสูตรพลิกศพนายประสานโฮมทองวัยสามสิบแปดปี
พบนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่บ้านนาศาลในตำบลโพหมากแข้งค่ะ
คือที่บ้านของนายประสานเนี่ยนะเขามีผ้าห่มอยู่สามผืนด้วยกันคุณ ค่ะ
นายประสานเอาผ้าห่มให้ลูกสาววัยแปดขวบห่มสองผืนตัวเขาห่มผืนเดียว
ตื่นเช้ามาลูกสาวมาปลุกพ่อพ่อไม่ตื่นค่ะ
เรียกญาติข้างบ้านมาดูปรากฏว่าพ่อตายแล้วอะ
มือเนี่ยกำแน่นสองข้างเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศที่หนาวเย็นช่วงกลางคืน
ก็เลยทำให้นายประสานปรับร่างกายไม่ทัน
แล้วก็ไม่ได้มีผ้าที่ให้ความอบอุ่นเพียงพอก็เลยเสียชีวิตนะคะ
ตรวจสอบสภาพของบ้านก็พบว่ายังเกาะสร้างไม่เสร็จเลย
เรื่องอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็เสียชีวิต
ก็ยังมีอีกนะคะนอกจากบึงการแล้วมีที่มหาสารคามค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลวาปีปฐุม
ทีนี้ต้องประสานทั้งคุณหมอประสานกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
นอนอยู่บนแคร่หน้าร้านขายเครื่องจักษาน
แล้วในมือของผู้ตายเนี่ยนะคะยังกำขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่
จากการสอบถามพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาก็บอกว่า
คนที่ตายเขาเป็นคนเร่ร่อนไม่ได้มีญาติพี่น้องดูแล
มาขออาหารแล้วก็นอนอยู่แถวตลาดประจำเลย

แล้วก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกจริงอาการก็ไม่ค่อยจะดี

มีการโทรแจ้งรถพยาบาลให้มารับตัวผู้ชายคนนี้ไปรักษา
พอออกจากโรงพยาบาลปั๊บก็มาเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอากาศที่มันหนาวเย็น
เพราะว่าที่มหาสารคามสิบสี่องศา
และประกอบกับผู้ตายก็มีโรคประจำตัวด้วย

อีกจุดหนึ่งที่มีรายงานมาก็คือที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
ตำรวจสพสันคบุรีไปตรวจสอบเป็นผู้สูงอายุค่ะ
ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในตำบลโพงาม
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะคะ
ในบ้านก็พบศพของนางลอยหนูเถื่อนอายุเก้าสิบสองปีแล้วค่ะ
สภาพเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะคะ
สอบสวนลูกสาวผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า
ปกติแม่จะนอนชั้นล่างแต่สองสามวันมาเนี้ยค่ะ
อากาศมันเย็นลงกระทันหันมากเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด องศาเอง
ลูกก็เลยหาเสื้อกันหนาวถุงมือถุงเท้ามาใส่ให้แม่
แล้วบอกแม่แม่ขึ้นไปนอนบนบ้านเถอะมันอุ่นกว่า
แต่ว่าคือแม่เก้าสิบสองอายุเยอะแล้วแม่บอกโอ๊ยแม่ขึ้นลงบันไดไม่สะดวกอะ

จนกระทั่งเช้าวันนี้ค่ะตื่นมาปรากฏว่าแม่หลับไปแล้วแม่ไม่ตื่นอีกแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกมีรางสังหรณ์ด้วยนะ
เพราะว่าแม่เนี่ยเคยบอกกับหลานบอกปีใหม่นี้คงต้องไปแล้วล่ะ

ก็เลยคิดว่าแม่ไปไหนหมายถึงว่าแม่จะจากเราไปแล้วเหรอ
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงอะค่ะ
เบื้องต้นคุณหมอชนสูตรพลิกศพแล้ว

ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศหนาวนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้นางลอยเสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแต่อย่างใด ค่ะ